อยู่กันที่ใต้ที่สงขลา ทะเลไทยของเราเนี่ยโอ้โหอ่าอืม ครับ
เรือประมงสัญชาติเวียดนามเขาลุกล้ำมาในบ้านเรา
แล้วคือมันเห็นตั้งแต่เรด้าเลยนะว่าแบบเฮ้ยสิบห้าลำ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดู จังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาลงไปโอ้โฮ
ทหารไทยของเราไปนะ แล้วเจอแล้วจับได้กี่ลำคะ
ตรวจพบกลุ่มเรือประมง
จำนวนประมาณ สิบถึงยี่สิบ ลำบริเวณจุดที่รับแจ้งครับ

หัวเรือหัวเรือ

กล้อง หัวเรือทั้งหมด หัวเรืออัดไว้หัวเรืออัดไว้
หัวเรืออัดไว้ หัวเรือเดินหน้าเบาเดินหน้าเบา

ตอนแรกที่ดูตรงเรด้านะเห็นเป็นจุดๆอยู่ใช่ไหม สิบถึงยี่สิบ ลำ

ตอนที่เรือตรวจการของไทยบุกไปเนี่ย
เจออยู่ลำนึงลอยลำอยู่กลางทะเลแบบนี้
ทหารเรือจากเรือตรวจการใกล้ฝั่งตอน หนึ่งหนึ่ง
เขาตะโกนเลยให้คนบนเรือไปอัดไว้หัวเรืออัดไว้หัว

ลุกล้ำเข้ามาทำการประมงบริเวณทางตอนใต้ของเกาะของเกาะกระนะคะ

คือเรือประมงไทยเนี่ยเขาเห็นว่ามีกองเรือประมงต่างชาติเนี่ยลุกล้ำเข้ามา
สักประมาณสิบห้าลำ
แต่พอเรือประมงทั้งหมดเนี่ยเห็นเรือตรวจการของกองทัพเรือของไทยเนี่ยกำลังแล่นไปใช่ไหม
กลายเป็นว่า หนีกัน ไปคนละ ทิศคนละ ทางเลยค่ะคุณผู้ชมจำนวนประมาณสิบถึงยี่สิบลำคือเรส
มุ่งหน้ากลับเข้าหน้าน้ำเวียดนามแล้วทำไงอะ
เรือตอนหนึ่งหนึ่งสี่ก็จับได้แค่ลำเดียวนะคะ
แล้วเมื่อตอนสามทุ่มทางทหารเรือนำเรือประมงเวียดนามแล้วก็ลูกเรือประมงลำนี้แหละทั้งหมดห้าคน
อันนี้มาขึ้นท่าแล้วมาขึ้นท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลา
ทางรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองนะคะ
พลเรือตรีพิจิตรศรีรุ่งเรืองท่านก็เดินทางมาควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แล้วบอกด้วยนะว่าเรือประมงเวียดนามทั้งหมดเนี่ยเป็นเรือประมงคลาดปลิงทะเล
ทัพเรือภาคที่สองเนี่ยก็จะนำตัวลูกเรือประมงทั้งห้าคน
เอามาสอบเอามาทำประวัติแล้วก็ต้องส่งให้สภ.เมืองสงขลาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ดูสิขวามือนั่นน่ะเป็นของกลาง ที่ยึดได้นะคะ ครับ
พวกสัตว์น้ำต่างแล้วก็ปลิงทะเลเนี่ยนะคะ
ทีนี้ก็บอกว่าขอบคุณนะ พี่น้องชาวเรือประมงชาวไทยนี่แหละที่แจ้งเบาะแสของเรือต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามานะคะ ครับ